มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นกันด้วยนะครับ
พ่อค้าหมูปิ้งรายนี้นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์อยู่ดี
ปรากฏว่าถูกผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคน
คนหนึ่งลงมาตบพัว พ่อค้าหมูปิ้งงงสิฮะ

งงแล้วก็มีการทะเลาะกันสักครู่หนึ่งนะครับ
และหลังจากนั้นหลานชายของพ่อค้าหมูปิ้งก็ออกมาตะโกน
ด่าผู้ชายสองคนนี้ว่าอยู่มาทำร้ายลุงเขาทำไม
ผู้ชายสองคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์หายไปรอบหนึ่ง

มีภาพจากกล้องวงจรปิดต่อเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อกี้ก็คือนี่ฮะ
เดี๋ยวดูนะฮะนี่ผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์ย้อนกลับมา
แล้วควักท่อนเหล็กนะฮะท่อนเหล็กออกมาจากกระเป๋า
แล้วเอามาฟาดใส่หลานชายของพ่อค้าหมูปิ้งแบบนี้คุณ
หลานชายพ่อค้าหมูปิ้งก็ไม่ยอมนะคุณนะ
เอาไอ้ไม้ทุบหมูทุบหัวคนที่มาทำร้ายเลยนี่
ทุบกันไปทุบกันมาแบบนี้เจ็บทั้งคู่แหละครับ
แต่คนที่เจ็บกว่าก็คือหลานชายของพ่อค้าหมูปิ้ง
ส่วนคนที่มาก่อเหตุก็จับหัวตัวเองเหมือนกันนะ
เลือดออกเปล่าเลือดออกเปล่าเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าหลานชายพ่อค้าหมูปิ้งก็เอาไม้ทุบหมูเนี่ย

เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นในพื้นที่ของสพปัวนะครับ
ตำรวจสพปัวนะฮะที่อำเภอปัวจังหวัดน่านเนี่ยนะครับ
ได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งเป็นตลาดสดเทศบาลปัวตรงนี้
ก็ไปพบกับนายสมจิตสุทธหลวงอายุหกสิบห้าปี

ลุงสมจิตเล่าให้ฟังว่าอยู่ดีผมก็ถูกวัยรุ่นเนี่ย
ใช้เหล็กทำร้ายร่างกาย
ส่วนนายเอกชัยวงเกิดที่กำลังขายหมูปิ้งนมสดนะฮะ
ได้มีชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์สีดำแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
จอดตรงเขียงหมูนะครับ

แล้วก็คนซ้อนท้ายเดินมาตบหัวหนึ่งทีนะครับ
แล้วพูดว่ามองหน้าหาเรื่องหรืออยากตายใช่ไหม
นายเอกชัยเมื่อกี้ที่ผมเล่าไปหลานชายของพ่อค้าหมูปิ้งก็เลยตะโกนถามว่าตีลุงเขาทำไม
ปรากฏอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า
ก็ไม่พูดอะไรนะฮะก็ขึ้นซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ออกไปแล้วก็ย้อนกลับมา
จนกระทั่งมาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดเห็นทั้งคู่ตีกัน
ก็ต้องแจ้งความทั้งสองฝ่ายนะครับ
แล้วก็เมื่อวานช่วงเย็นปรากฏว่าผู้ก่อเหตุก็ฝั่งคนขี่รถจักรยานยนต์
ที่ตอนแรกมาตบหน้าพ่อค้าหมูปิ้งเนี่ยนะครับ
มอบตัวกับตำรวจก็คือนายนัทพลปันติอายุยี่สิบห้าปี
นำกระบองเหล็กที่เขาควักออกมาจากกระเป๋านะ

ค่ะเออเหมือนในหนังเลยนะเนี่ยนะฮะ
กระบองเหล็กสามท่อนมามอบให้กับตำรวจ
สาภาพว่าเขาเป็นผู้ทำร้ายนายเอกชัยหลานชายของพ่อค้าหมูปิ้งจริง
โดยบอกว่าขณะที่ผมไปซื้อไก่ทอด
ผมเดินผ่านพ่อค้าขายหมูปิ้ง พ่อค้าขายหมูปิ้งเนี่ยอยู่
ก็พูดเหมือนพูดลอยๆขึ้นมาบอกว่าไอ้ขยะสังคม ผมก็นึกว่าด่าผม ผมโกรธทันทีเลยฮะผมโกรธทันทีแล้วหลังจากนั้นผมก็พาเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์มาถามนะฮะพ่อค้าขายหมูปิ้ง อืม
ว่าทั้งมองหน้าทำไมทั้งด่าทำไม ค่ะ
แล้วก็ตบเข้าไปที่ศีรษะทันทีนะครับ
เรื่องนี้พันธ์ตำรวจเอกเจริญสุริยงภูมิกับการสพปัว
เปิดเผยว่าจากการสอบสวนสาเหตุมาจากการเมาสุราแล้วฮะ
เพราะว่านายนัทพลที่เข้ามอบตัวเมาสุราและเข้าใจผิด
คิดว่าพ่อค้าขายหมูปิ้งเนี่ยมาด่าเขาว่าเป็นไอ้ขยะสังคมนะฮะ
และทีนี้ตัวของนายนัทพลที่มามอบตัวเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เห็นคลิปในโซเชียลเขาแชร์กันว่อนเลย
แล้วเขาก็รู้ตัวแหละว่าเป็นเขา
เขาก็เลยตัดสินใจเข้ามอบตัวรับความผิดดีกว่า
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้ถูกทำร้าย
รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับ